ทางรัฐบาลค่ะก็ขอเชิญชวนประชาชนทุกหมู่เหล่า
ร่วมเฝ้าทุนละอองทุลีพระบาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินเรียบพระนคร
โดยขบวนพยุหะยาตราทางสะทนละมาก

วัดราชบพิษสถิตมหาศรีมาราม
และวัดพระเชตุพลวิมลมังคลาราม
ในวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ
ส่วนวันที่ หก พฤษภาคม สองพัน
ในโอกาสเสด็จออกณศรีหบัญชร

ก็เพื่อให้ประชาชนได้ชื่นชมพระบารมีค่ะ
ขอเชิญชวนประชาชนชาวไทยนะคะ

ถวายพระพรชัยมงคลด้วยความจงรักพักดี
โดยพร้อมเพลียงกันด้วยนะคะ คุณผู้ชมคะช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ที่จังหวัดนครราชศรีมาก็ประสบเหตุวัตภัย
ซึ่งสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ทรงห่วงใยประสงค์นิกร
แล้วก็ทรงพระกรุณาปลดกล้าวปลดกระหม่อมให้องค์คมนตรี
นำสิ่งของพระราชทานให้กับประชาชนนะคะ
งกรบดินทรเทพยาวรางกูล
ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอก

ร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์

เชิญสิ่งของพระราชทาน สี่ร้อยเก้าสิบแปด ชุด
มอบให้กับประชาชนผู้ที่ประสบวัตภัย
ที่หอประชุมอำเภอด่านขุนทศจังหวัดนครราชศรีมา
โดยในช่วงระหว่างเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนเมษายนที่ผ่านมา
มีประชาชนได้รับความเดือดร้อนทั้งสิ้น
ตำบลเก้าสิบเจ็ดหมู่บ้านห้าร้อยเจ็ดสิบห้าครัวเรือน
ทั้งนี้พลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างองคมนตรี
ได้ประกอบพิธีเปิดกรวยดอกไม้
สการะต่อหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
มหาวชิราลงกรบดินทรเทพยวรางกูล
พร้อมกับกล่าวกับประชาชนที่มาร่วมพิธี

ห่วงใยประสบกรณิกรของพระองค์ที่ประสบเหตุวาตภัย

แจกอาหารกล่องแก่ประชาชนกว่า สามร้อย กล่อง
ต่อมาก็ได้เดินทางไปที่บ้านของนายประกอบเหิมขุนทศอายุ เจ็ดสิบสอง ปีนะคะ
และบ้านของนางสมนึกมงขุนทศอายุหกสิบหกปี

เป็นผู้สูงอายุยากจนแล้วก็ป่วย
เป็นโรครุมตอยโรคหอบหืดรวมถึงมีอาการความดันสูง
พร้อมกับได้เชิญสิ่งของพระราชทานมอบให้กับราศดรทั้งสองราย
สร้างความปราบปลื้มใจให้กับผู้สูงอายุทั้งสองราย

ก็ถือว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ประสบคณิกรคนไทย
จะได้ทำความดีในช่วงเวลาเฉลิมนะครับเฉลิมฉลอง
แล้วก็ที่สำคัญนะครับในช่วงพระราชพิธีบรมราชาพิเศษด้วย

ถ้าต้องการที่จะสืบค้นและมีส่วนร่วม
เนื่องในโอกาสมหามงคลนี้นะครับผ่านทางช่องทางต่างๆ อย่างเว็บไซต์เองนะครับ
ทางหน่วยงานราชการนะครับแล้วก็ทางศูนย์สื่อมวลชน
ให้ประชาชนได้ติดตามข้อมูลข่าวสารกันด้วยนะครับ